วันนี้ สิบสอง กรกฎาคมแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะได้เสี่ยงโชคกันแล้ว
ช่วงนี้นักเสี่ยงโชคก็จะไปตามที่ต่างๆเพื่อเสาะหาตัวเลขนำมาลุ้นโชคกัน
จะพาไปดูกันค่ะว่ามีที่ไหนกันบ้าง
โดยเฉพาะที่เกาะคำชโนธที่จังหวัดอุดรธานี
เขามีการใช้เทียนค่ะที่ผ่านการเปิดโชคลาภมาแล้วจากภาคเหนือ
คือเอามาทำพิธีในอ่างน้ำมนต์นะคะชาวบ้านก็ไปมุงดูกันใหญ่เลย
ปรากฏเป็นเลขให้เห็นเด่นชัดจริงค่ะ
แต่ว่าที่เห็นนี้เป็นพิธีที่เกิดขึ้นที่เกาะคำชโนธ
เป็นบรรยากาศทั่วไปแหละที่บ้านดุงนะคะในจังหวัดอุดรธานี
นักท่องเที่ยวเขาก็เดินทางไปอย่างหนาตาเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่อ่างน้ำมนต์บริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะ
เขามีการนำเทียนค่ะอย่างที่บอกไปเป็นเทียนที่ผ่านพิธีการสวด
และลงคาถาเป็นการเปิดโชคลาภ
ญาติโยมทางภาคเหนือเขาฝากมากับพระสงฆ์สามสิบเล่มค่ะ
เพื่อที่จะนำมาทำพิธีจุดถวายพ่อปู่แม่ย่า

จากนั้นพ่อจ้ำเนี่ยเขามีการนำเทียนที่ถือว่าเป็นเทียนมงคลสองเล่มค่ะ
มาทำพิธีในอ่างน้ำมนต์นี้แหละค่ะ

ใช้เวลาจุดให้น้ำตาเทียนเนี่ย
หยดลงไปทีละหยดลงไปทีละหยดในอ่างน้ำมนต์เนี่ยประมาณสามสิบนาที

บางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะส่องไปแล้วเนี่ยเห็นตัวเลขนะ
คล้ายเลขหนึ่งไทยยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ

มองในภาพรวมบางคนเห็นมากกว่าเลขนั้นอีกนะคะ
เห็นเป็นหนึ่งห้าหกก็มีหกหนึ่งห้าก็มีหกห้าห้าหกอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าสุดแท้แล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นเป็นตัวเลขอะไร

อะจากอุดรธานีไปต่อกันอีกหนึ่งพื้นที่

ชาวบ้านร่วมๆสองร้อยคนนะคะ

เขามาทำพิธีแห่พระแก้วมรกฏขนาด ยี่สิบเก้า นิ้ว
คือแห่เข้าไปที่พักสงฆ์สวนป่าศักดิ์คือตั้งอยู่หมู่หก
ที่บ้านปางขนุนในตำบลนาบอกคำที่อำเภอเมือง
ก่อนหน้านี้ค่ะถ้าย้อนกลับไปชาวบ้านบอกว่า
ที่พักสงฆ์แห่งนี้กำลังจะถูกปิดลง
เพราะว่าไม่มีพระสงฆ์มาจำพรรษา
ไม่มีพระพุทธรูปมาให้ชาวบ้านได้กราบไหว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ต่อมาคุณผู้ชมมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ชาวบ้านในหมู่บ้านฝันเหมือนกันเลยค่ะ
ว่าเห็นแสงสีเขียวส่องลงมาจากฟ้า
ส่องมาที่พักที่พักสงฆ์แห่งนี้สำนักสงฆ์แห่งนี้
เป็นแสงสีเขียวสวยงามอร่ามตามาก
ตอนนั้นชาวบ้านมาคุยกันแล้วก็คิดเลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องเกิดเรื่องอัศจรรย์อย่างใดอย่างหนึ่งกับที่นี่อย่างแน่นอน

ต่อมามีพระสงฆ์จากวัดเนินสว่าง

เพื่อให้ชาวบ้านได้ทำบุญในช่วงเข้าพรรษา
และผ่านไปไม่เท่าไหร่ค่ะนี่เลยค่ะ
มีร่างทรงจากจังหวัดนครสวรรค์ชื่อว่า
ครูบาเทพประธานพรปู่ฤษีตาไฟ
ติดต่อมาจะนำพระแก้วมรกฏมาถวายที่สำนักสงฆ์ที่เห็นไป
เมื่อสักครู่นี้ที่ยกขึ้นไปประดิษฐานข้างบนนะคะ
แล้วก็เดินทางมามอบพระพุทธรูปจริง
เป็นพระแก้วมรกฏหน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า นิ้ว
คือนำมามอบให้กับพระสงฆ์และก็ชาวบ้าน
เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชา
ชาวบ้านเนี่ยนะคะพากันดีใจมาก
ว่าความฝันที่หลายคนฝันเนี่ยนี่แหละเป็นนิมิตอันดี
เป็นนิมิตมงคลมากกับชาวบ้านที่นี่นะคะ
แล้วก็มีการทำพิธีถวายพระแก้วมรกฏ
มีการหยดเทียนลงไปในโอ่งน้ำมนต์นี่มาเป็นโอ่งเลยนะคะ
ร่างทรงครูบาเทพประธานพรปู่ฤาษีตาไฟนี่ก็
หยดเป็นเลขชาวบ้านก็เห็นเลขนะ
แล้วก็ตีกันไปต่างนานานำไปเสี่ยงโชค
แต่ว่ารถค่ะรถที่แห่พระแก้วมรกฏมาเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านไปส่องทะเบียนคุณผู้ชมเนี่ยนะคะบอใบไม้
นครสวรรค์นี่แหละค่ะชัด